ช่วงนี้ครับไปดูเรื่องราวของน้องต้นข้าวลักษิกานะครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นเธอได้คว้าแชมป์รายการแข่งขันยิงปืน

ไปดูหน่อยครับว่าความสำเร็จของเธอนั้นเบื้องหลังนั้น
เธอใช้สมาธิกับการทำอะไรนะครับ
ถึงได้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาครับ
หากใครได้เห็นใบหน้าหวานของน้องต้นข้าว
ลักษิกาศรีนิติวรวงศ์นักเรียนชั้นม

คงไม่คิดว่านี่จะเป็นนักกีฬายิงปืน
แต่สำหรับเธอแล้วเริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้มาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี
ตามคำแนะนำของคุณพ่อที่รับราชการตำรวจ
ต้องการให้ลูกสาวมีวิชาในการป้องกันตัว
ซึ่งเคล็ดลับความสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากครอบครัว
ที่พาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอ
ก่อให้เกิดสมาธิยามลงแข่งขัน
คุณพ่อค่ะอยากให้ยิงก็เลยพามายิงค่ะเหมือนกับ
พ่อหนูเป็นตำรวจไงคะแบบลูกสาวคนเดียวก็อยากให้เล่นกีฬาไว้ป้องกันตัว
อยากให้ยิงปืนเป็นให้แบบป้องกันตัวได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วพอมายิงปืนโค้ชเขาก็เห็นว่าแบบเออน้องมีพรสวรรค์นะ
ให้ลองเล่นเป็นกีฬาจริงๆดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

กีฬายิงปืนเป็นกีฬาที่ต้องมีสมาธิกับทุกๆนัดที่ยิงออกไป

เราต้องมีสมาธิกับ สี่สิบ นั้นให้สี่สิบ นัดนั้นให้ได้นานที่สุดอะค่ะ
เพื่อให้ประคองให้อยู่ในเกมของเราให้ได้ดีที่สุดค่ะ
มองดูผิวเผินน้องต้นข้าวก็เหมือนกับนักกีฬาทั่วไป
แต่หากรู้จักจริงดีกรีของเธอนั้นไม่ธรรมดา
เพราะนี่คือเจ้าของเหรียญเงินปืนสั้นสตรีประเภททีม
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งถือเป็นเรื่องยากกับการคว้าเหรียญในรายการนี้
ที่รวมเอายอดฝีมือจากทั่วโลกมาแข่งขัน

น้องต้นข้าวยังไม่ติดทีมไปแข่งขัน
เมื่อในรอบคัดเลือกแพ้ต่อคู่แข่งเพียงคะแนนเดียว
แต่ด้วยสมาธิและความมุ่งมั่นที่เกินวัย

ของทัพกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ในอนาคตนั้นไม่ยาก
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน